ก็ทำให้เราสบายใจมากๆเลย
แล้วก็ถามว่าไม่มีอะไรเหลือแล้วเสียใจไหม
ไม่เลยค่ะ การไม่มีหนี้สินการไม่มีภาระ
เลยอะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่บอกไม่เหลืออะไรเลยนี่คือ สมบัติไปหมดเลย ก็บ้านก็ไม่มีแล้
รถปิดแล้วทีนี้ก็มันก็รถมันไม่กี่บาทหรอกค่ะ

เพราะว่าเราต้องไปจ่ายนู่นนี่นั่นเสร็จใช่ไหมคะ
จีนก็ยังไม่ได้เอาออกมา เพราะยังไม่มีเงิน
ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เสียดายเพราะว่า
เราสามารถที่จะทำใหม่สร้างใหม่สู้ใหม่เอาใหม่ได้
เพราะว่าพี่วาเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์กระเบียดกระเสียนของตัวเองมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะก็คือถ้าคือถ้าเราเราไม่เราไม่ค่อยมีงาน

น้อยเราไปใช้เงินฟุ่มเฟือยสิอันนั้นน่ะมันจะยิ่งน่ากังวลใจ
แต่บังเอิญพี่แวร์เป็นคนที่ถ้าคนที่รู้จักพี่แวร์จริงๆอะจะรู้ว่า
ไลฟ์สไตล์พี่แหวนง่ายมากกินข้าวแกง สามสิบห้าสิบ บาทก็ happy แล้ว

อะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้คืองานเข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้น เอ่อมีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
แต่ว่าบางทีมันต้องดูด้วยความเหมาะสมด้วย
บางทีคิวไม่ได้หรือว่าบทยังไม่ลงตัว
อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะเป็นรับเชิญ
แล้วก็มีภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาก็เป็นรับเชิญอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ยังรับงานเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างก่อนหน้านี้บอกว่ามรสุมก็คือทำให้เราแบบเป็นโรคซึมเศร้าเลยใช่ไหม คือ
จริงๆแล้วอะค่ะ คนหลายๆคนคิดว่า
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าปัญหาเรื่องเงิน

เราก็รู้สึกว่าทำไมคนที่เขาเอาเปรียบเราเนี่ย
เขาไม่มีสปิริตที่จะมาออกมาแสดงความรับผิดชอบ
หรือว่าออกมาทำอะไรในสิ่งที่คุณเอาเปรียบเราไป
อย่างพี่วามีปัญหาคือพี่วาซื้อบ้านพี่วาซื้อคอนโดพี่วาซื้อรถ

แล้วถามว่าพี่วาไม่เคยติดค้างชำระ
แล้วมันเป็นปัญหาของพี่แววไหมที่เรามานั่งรับผิดชอบแบกจ่ายภาระ

แล้วคนที่มีส่วนร่วมทำให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นเขาหายไปไหน
เมื่อเราหาใครมาช่วยรับผิดชอบในในส่วนเนี้ยไม่ได้
เพราะมันไม่ได้เกิดจากเราไง มันเกิดจากหลาย ๆ อย่าง
เรารับผิดแล้วเราต้องมารับผิดชอบอยู่คนเดียวมันก็เลย
ซึ่งไอ้เรื่องเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
มันยังมีเรื่องของครอบครัวมันมีเรื่องของการงานเรื่องของเพื่อนร่วมงาน
มันมีเรื่องของสังคมมันมีเรื่องของหลายๆอย่างพอ

พี่ว่า เมื่อถ้าย้อนกลับไปเนี่ยพี่ว่าเป็นโรคซึมเศร้าเอ่อเป็นโรคซึมเศร้าโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย
ประมาณ ห้าหก ปีก่อนนู้นนะคะ แล้วก็รักษาอีกประมาณ สาม ปี
ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณแปดเก้าปี
นะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยทุกอย่างคุณหมอบอกสงบละดีละ
หรือการยับยั้งชั่งใจอะมันน้อยมันแทบไม่มีเลย
แต่อย่าลืมว่าคนป่วยมันไม่ใช่เรื่องแค่นี้มันขาดสติอยู่
ค่ะเขาถึงได้ตัดสินใจหรือว่าหุนหันพลันแล่นทำอะไรก็ได้ที่มันแบบเกินคาดคิด
ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

สังเกตได้ง่ายๆคือคนที่มีความรับผิดชอบมาก
แต่ถูกเอาเปรียบไม่จบไม่สิ้น

แล้วพอมัน แล้วเราจะไม่เราจะไม่ปริปากบ่นหรือเรียกร้องอะไร
เราก็จะทำรับผิดชอบแก้ไข
ชอบแก้ไขจนกระทั่งวันมันไม่ไหวแล้ว

กำลังใจให้พี่แบร์ค่ะเป็นน้อง
น้องคนดีให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างครับแบบว่าความเรา
ป่วยอะค่ะ คือมันก็แน่อยู่แล้ว เพราะว่าหนูกับคุณแม่ก็อยู่ด้วยกันสองคน แล้วก็มันค่อนข้างจะเป็นครอบครัวที่เหมือนกับว่า เราทุก
ความที่อยู่กันสองคนเราก็ต้องคุยกันให้มันเยอะแล้วก็ทำความเข้าใจกันมากๆค่ะเพราะฉะนั้นมันก็
จะเป็นความปกติอะการที่เราเปิดใจคุยกัน แล้วก็รับรู้ปัญหาของกันและกันทำให้หนูสามารถเข้าใจปัญหาแล้วก็ความรู้สึกของคุณแม่ได้มากขึ้น แล้วคุณแม่ก็
เข้าใจปัญหาหรือว่าความรู้สึกของไว้มากขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยจูนกัน
ติดง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะให้กำลังใจกันได้ง่าย คือขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะ ครอบครัวพี่แวนเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีอะไรคุยกันหมด คุยกันหมด ใช่

ครอบครัวไม่บอกปัญหาอะไรให้คนในครอบครัวหรือลูกเล็กเด็กแดงรู้เลย
เด็กก็จะแบบเสพสุขสบายไปอย่างเดียวใช่ไหมคะ
แต่อย่างคนนี้เขาจะรู้ว่าเฮ้ยช่วงนี้แม่มีงาน
เยอะโอเคเราพอประคับประคองชีวิตเราไป

ช่วงนี้แม่กำลังแบบว่าอารมณ์สวิงอารมณ์กำลังขึ้น
ว่าช่วงนี้เออแม่ดาวแล้วแม่สงบเขาจะรู้หมดทุกอย่างเพราะ
เขารู้หมดทุกอย่างเขาก็จะไม่เกิดความสับสน
แต่บางครอบครัวผู้ใหญ่มีปัญหาอะไรแล้วไม่บอกเด็กเลย เด็กก็จะงง
งงว่าอ้าวพ่อแม่ฉันเป็นอะไรเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
แล้วอย่างตัวผู้ใหญ่เองก็ต้องรับฟังด้วยเพราะเขากำลังเป็นวัยรุ่น
ตัวผู้ใหญ่เองก็ต้องรับฟังด้วยว่าอ๋อเด็กวัยรุ่นเขาก็มีอารมณ์สวิงของเขาเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นการเปิดใจรับฟังซึ่งกันและกันนะคะมันก็จะลดอาการเจ็บป่วยของเรื่องซึมเศร้า
หรือว่าปัญหาทางความคิดหรือความเครียดได้
เนื่องจากว่าไม่มีใครฟังใครในครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยากจะฝากหลายๆคนด้วยนะ
ว่ายังไงก็ความรักที่จริงใจที่บริสุทธิ์ใจ
มันไม่ใช่แค่มีที่นอนกินอิ่มนอนหลับมีเงินใช้
แค่นั้นคือความสุขฉันให้เธอเต็มที่แล้ว
ไม่ใช่ มันคือข้างในใจความห่วงใย
ความเห็นใจความเข้าใจกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนี้จะสร้างตัวหรือว่าอะไรยังไง
ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้แวร์กับพอดีนะคะ
พร้อมทำงานแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ
ก็ต้องเท่ากับว่าอายุ สี่สิบหก นะคะ
ต้องมาเริ่มทำงานเก็บเงินใหม่นะคะ

เท่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทำงานได้แล้วเข้ากับสังคมเข้ากับคนหมู่มากได้แล้ว
มีแล้วรถแพงๆเป็นล้านก็มีแล้วมี
ก็ happy ด้วยแต่พี่แวร์มีแล้วโอ้โหมันเป็นอ๋อมันมีแล้วมันต้องรู้สึกแบบนี้เหรอ
งั้นอย่ามีดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่ามีความสุขมากกว่า
เราก็จะ happy คือเราอย่าไปเสียดายไอ้เงินเจ็ดแปดล้านสิบกว่าล้านนั้นเราช่างมัน
ช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าถือว่าเฮ้ยเราเคยได้มีแล้วเฮ้ยเราเคยมีหนี้ขนาดนี้
เราเคยผ่านไปแล้วมันเป็นประสบการณ์ชีวิต
ซึ่งบทเรียนชีวิตหรือประสบการณ์ชีวิตแบบนี้ไม่ได้มีกันได้ง่ายๆ
เป็นโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะ มีหนี้สิบกว่าล้านก็ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะ
เรื่องพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ถือว่าเป็นกำไรชีวิตพี่แหวน
คนดีเองก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาด้วยเพราะว่าเขากำลังเติบโตแล้ววันข้างหน้า
เขาจะได้รู้ว่าเขาจะบริหารจัดการชีวิตเขายังไง ไม่ให้เขามีหนี้สินเยอะ
ไม่ให้เขาหลงกับวัตถุหรือไม่ให้เขาเจ็บ